คดีกลายเป็นที่สนใจของสังคม หลังผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ขอความเป็นธรรมให้กับหญิงสาววัย สิบเก้า ปี หลังเธอเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำตกจากรถเทรลเลอร์ ขากลับจากเดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ญาติต่างแปลกใจว่าเธอไปกับรถเทรลเลอร์และเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้อย่างไร
ย้อนกลับไปคืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด น้องหญิงไปเที่ยวกับเพื่อนสามคน
คือนางสาวเป็ดเพื่อนรูมเมทนายท็อปแฟนของเป็ดและนายออฟพี่ชายของนายท็อป
คลิปสุดท้ายจากโทรศัพท์มือถือของน้องหญิงถ่ายในสถานบันเทิงขณะนั่งอยู่กับเพื่อน
คืนนั้นเธอได้โทรศัพท์ไปบอกกับรุ้งพี่สาวว่านายออฟ พยายามลวนลามลูบขาเธอมันลูกขาหญิงอะมัน ทำไม่ได้ แบบเนี้ยหนู
และแสดงความหึง หวง ไม่พอใจเมื่อมี คนเข้ามา คุยด้วย ไม่ก็ตอนที่เป็ดเมาเขาก็ ลวนลาม อีกไงที่ เป็นห่วงน้อ
พอขากลับ นายออฟก็อาสาขับรถเทรลเลอร์ไปส่งที่หอพักย่านนวนคร
ทางผ่านพอดีผมก็เลยจะไปส่งน้องแก
ป้าไม่อยากได้ยินเลย หญิงว่าเขาอยู่ไหน
ทำอะไร ส่งนะ น้องปู่ หญิง มาสร้างคุณ มา มาเอาลงเฟซ

คลิปเสียงสนทนาโทรศัพท์มือถือกับรุ้ง พี่สาวครั้งสุดท้าย
หลักฐานชิ้นสำคัญที่ครอบครัวเชื่อว่าน้องหญิงไม่น่าจะตกจากรถเอง
เสียงของเธอแสดงถึงความหวาดกลัว
คืนนั้นเป็ดรับปากกับรุ้งจะเป็นคนไปส่งน้องหญิงเอง
แต่สุดท้ายเป็ดกลับผิดคำพูดแยกไปกับแฟนนุ่ม
และปล่อยให้น้องหญิงกลับกับนายออฟลำพัง
ทั้งที่เธอไม่เต็มใจจนเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น
ครอบครัวตัดสินใจนำศพน้องหญิงไปชันสูตรอีกครั้ง
ระบุว่าน้องหญิงถูกของแข็งไม่มีคมทุบที่ท้ายทอย
สันนิษฐานว่าอาวุธอาจเป็นค้อนเหล็กที่พบในรถเทรลเลอร์
ผู้เป็นพ่อเชื่อว่าลูกสาวของเขาถูกฆาตกรรม
ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุตกจากรถเทรลเลอร์อย่างที่นายออฟกล่าวอ้าง
ยังเชื่อมั่นว่ายืนยันคำเดิมครับว่า
น้องไม่ได้ตกลงจากรถแน่นอน
ก็คือต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้น้องตกจากรถ
อาจจะเป็นน้องอาจจะโดนลวนลามหรือว่าอาจจะโดนกระทำภายในรถก่อน
ที่น้องจะกระโดดลงไปหรืออาจจะไม่ลงกระโดด

นายออฟชายคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องหญิง

โดยนำรถเทลเลอร์ไปจำลองเหตุการณ์

พร้อมยืนยันระหว่างทางไม่ได้ทำร้ายหรือลวนลาม
แต่จู่ๆน้องหญิงก็กระโดดลงจากรถเอง

พ่อของน้องหญิงเดินหน้าทวงความยุติธรรม

ค้นหาพยานหลักฐานด้วยตัวเอง
ส่งคลิปเสียงโทรศัพท์ให้กับตำรวจ
แต่ตำรวจไม่สามารถคลายปมสงสัยให้กับครอบครัวได้

จากประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
แห่ศพร้องขอความเป็นธรรมต่อกองปราบปราม
มั่นใจว่าการตายไม่ใช่อุบัติเหตุ
เชื่อว่าน้องหญิงอาจถูกกระทำบางอย่าง
จนเธอต้องตัดสินใจกระโดดลงจากรถ

พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

กระทั่งพบพยานหลักฐานเพิ่มเติม
และขัดแย้งกับคำให้การของนายออฟ

ไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ตำรวจยังมั่นใจในหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
พยานวัตถุ พยานบุคคลใหม่
เชื่อว่าสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาได้

ตำรวจก็สามารถสรุปสำนวนคดีส่งให้อัยการ
สั่งฟ้องนายออฟสองข้อหาคือ
หน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต

ส่วนเป็ดเพื่อนรูเมดมีความผิดฐาน
เป็นผู้สนับสนุนกักขังหน่วงเหนี่ยว

ครอบครัวของน้องหญิงตัดสินใจชาปนกิจศพ
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
เพราะเชื่อว่าเมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน